แล้วแต่ จุดไหนที่กรรมการบริหาร จัดการหนี้เขามีอำนาจเขาก็เห็นชอบได้
อันไหนที่จำเป็นต้องเข้า กรรมการกองทุนชุดใหญ่ก็กลับเข้ามา
อันไหนเกินอำนาจอีกก็ต้องไปครม.

ซึ่งก็เป็นเรื่องที่กรรมการหนี้ต้องไปดูก่อนว่าทั้งระบบก็ต้องใช้เงินเท่าไหร่

สองพันหกร้อย กว่า รวมถึงการพักหนี้เกษตรกรด้วยใช่ไหมคะเออไม่ใช่พักหนี้กองทุนนี้ด้วยใช่ไหมคะที่เคยมันเคยมีนโยบาย
มันจะมีรายละเอียดของมันอยู่ครับในแต่ละเรื่อง
ซึ่งเกษตรกรก็จะมีเป็นลูกหนี้ธกส.
ก็กองทุนก็ซื้อหนี้ไม่ได้เพราะกฤษฎีกาเคยตีความไว้
แต่ว่าอันนี้ก็จะขอส่งไปให้กรรมการหนี้ได้พิจารณา ต่อไปว่า กรณีไหนที่สามารถซื้อหนี้ได้
เพื่อช่วยแก้ไขปัญหาไม่ให้ที่ดินถูกยึดทรัพย์สินถูกยึด